คราวนี้ค่ะในงานแต่งบ้างค่ะยิงกัน งานแต่งสีเลือดแบบ นี้ ครับ โอ้โห ครับ
แล้วคนที่ยิงนะคุณเพื่อนเจ้าเบ่ายิงเพื่อนเจ้าบ่าว
ถามว่าปมเหตุมาจากอะไรมาจากแฟนสาวทะเลาะกัน
ทีนี้พอเข้ามาเคลียร์กันเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวทะเลาะกันเอง
แล้วก็ยิงกันค่ะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงไปเจอแบบเป็นศพแล้ว
ศพของผู้ตายเนี่ยนะคะก็คือนายสารวุฒิโคกเขาหรือว่าโกลาว
หนองเจ็ดบาทอายุสามสิบสี่ปีโดนยิงค่ะ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่อยู่กลางถนนสายหินข้อควายนะคะ
ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังแล้วมีแผลโดนยิงด้วยปืนลูกซอง
แล้วก็ปืนพกสั้นเก้ามมคุณผู้ชมโดนยิงเข้ากลางหน้าผากนะ
ขออภัยนะคะตาเนี่ยหลุดออกมาเลยอะ
แล้วคมกระสุนเจาะชายโครงขวาหมอนรองกระสุนลูกซองติดแผลค่ะ
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสอง
สีแดงสีเขียวตกอยู่ห้าปลอกมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมห้าปลอกค่ะ
แล้วก็มีหัวกระสุนขนาดเก้ามมอีกจำนวนนึง
ทีนี้ ถัดจากศพไปประมาณสองร้อยเมตร
ในซอยเนี่ยเขามีการจัดงานเลี้ยงงานเลี้ยงเป็นงานฉลองงานแต่งเนี่ยแหละค่ะ
เยื้องกับงานเนี่ยก็เจอปลอกกระสุนเก้ามมอีกสี่ปลอก
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่นะต้องเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลย
ทีนี้ถามว่าใครก่อเหตุใครเป็นคนยิงใครเป็นคนทำ
นายเจริญหยงสตาค่ะอายุสี่สิบสองปีเขามีฉายาว่าลูกเอียดโพดำ ครับ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะนะหนีไปกับแฟนสาวค่ะ
แล้วจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ทราบว่า
ฝั่งโกลาวหนองเจ็ดบาทที่เป็นผู้ตาย
แล้วก็ฝั่งลูกเอียดโพดำที่เป็นผู้ก่อเหตุ
จริงๆเขาสนิทกันนะคุณ อืม ใช่ฮะ
เช้าเมื่อวานนี้ทั้งสองคนไปพร้อมกับแฟนสาว
ไปร่วมขันหมากไงขันหมากสู่ขอเจ้าสาวที่พื้นที่อำเภอเมืองตรังน่ะ ครับ
เอาง่ายทั้งสองคนเป็นเพื่อนเจ้าเบ่า
เช้ายังงานรื่นเริงฮะเพื่อนเจ้าบ่าวก็ยังแบบโอ้โห
ช่วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นอย่างดี เออมาเป็นเพื่อนทั้งฝั่งเจ้าบ่าวและฝั่งเจ้าสาว ใช่ค่ะ
ช่วงงานฉลองมงคลสมรสช่วงค่ำก็ยังมาร่วมงานกันเป็นอย่างดี
ใช่ ค่ะ แต่ ฉะไหนถึงทะเลาะกันและฆ่ากันได้นะครับ
ก็ตอนที่ดื่มสังสรรค์กันนั่นแหละแฟนของทั้งคู่น่ะ
แฟนทั้งของลูกเอียดทั้งของโกลาวน่ะกลายเป็นว่ามีปัญหาทะเลาะกัน

ผู้หญิงทะเลาะปั๊บฝั่งผู้ชายเข้าไปเคลียร์สิคะ
ทีนี้เคลียร์กันอีท่าไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน
กลายเป็นว่าฝั่งผู้ชายทะเลาะกันเองมีปากเสียงรุนแรงค่ะ ครับ

เอียดไม่พอใจเดินออกไปฝั่งตรงข้ามถนนเลย
แล้วก็เอาปืนพกที่ติดตัวมาเนี่ยปั้งปั้งปั้งปั้งยิงขึ้นฟ้าสี่นัดค่ะ

เจ้าภาพแล้วก็พักพวกต้องรีบไปห้าม
ผ่านไปแป๊บนึงนะคุณผู้ชมประมาณสักครึ่งชั่วโมง

สถานการณ์ต่างเหตุการณ์ต่างมันคลี่คลาย
ทีนี้เพื่อนเนี่ยก็เลยพาทางฝั่งผู้ตายแล้วก็แฟนสาวเนี่ยแยกออกไปก่อนแยกออกไปก่อน
พาเดินกลับไปขึ้นรถที่จอดอยู่บนถนนใหญ่ปากซอยทางเข้างาน
เพื่อที่จะกลับบ้านคือเอาแฟนสาวของโกลาว

คือแยกย้ายกันแหละ ไหนก็เคลียร์กันจบแล้วไม่ต้องอยู่กันแล้วนะ ใช่

ลูกเอียดกับแฟนสาวเนี่ยเดินตามไปแล้วไอ้จังหวะนี้คงจะท้าทายกัน
แล้วก็ชักปืนมากระหน่ำยิงโกลาวระยะกระชั้นชิดจนโกลาวเสียชีวิตนะคะ
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยลูกเอียดกับแฟนสาวขึ้นรถหนีไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็วอประสานประสานจุดด่านตรวจเนี่ยนะ
ที่เขามีการตั้งจุดตรวจเจ็ดวันอันตรายอยู่เนี่ยให้สกัดจับแต่ก็ยังไร้วี่แววนะคะ
ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยตำรวจจะเชิญพยานในที่เกิดเหตุ
เชิญคนใกล้ชิดไปสอบปากคำหาสาเหตุ
ว่าเอ๊ะเรื่องอะไรนะที่บอกว่าผู้หญิงทะเลาะกันเนี่ย

แล้วฝ่ายชายไปทะเลาะเรื่องอะไรกันนะคะ
คุณผู้ชมฮะคือเหตุการณ์นี้
ชายผู้ก่อเหตุพร้อมกับแฟนสาวเนี่ยหลบหนีไปด้วยกันใช่ไหม ใช่
และคนตายถามว่าแฟนสาวคนตายอยู่ไหน
คือในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเนี่ย
แฟนสาวของคนตายก็ขับรถหนีจากจุดเกิดเหตุตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ดังนั้นตำรวจก็เลยยังตามใครไม่ได้เลยนะฮะ
วันนี้ยังเป็นปฏิบัติการที่ตำรวจต้องตามหาทั้งสองฝ่าย
เข้ามาสอบปากคำฝ่ายผู้ก่อเหตุก็ต้องจับกลุ่มนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็ไปไล่ตรวจสอบประวัติของฝั่งผู้ก่อเหตุนะ
ลูกเอียดเนี่ยปรากฏว่าเคยต้องโทษคดีฆ่าผู้อื่นตอนปีห้าสี่
ในพื้นที่สพปะเหลียนนี่แหละจำคุกสิบปีนะ
พ้นโทษมาปีที่แล้วคุณผู้ชมปีหกสี่
ส่วนทางฝั่งผู้ตายผู้ตายโกลาวเนี่ย
ก็เคยมีประวัติคดีฆ่าผู้อื่นคดียาเสพติด
เพิ่งจะพ้นโทษมาได้หกปี
เอาง่ายคุณผู้ชมทั้งโกลาวทั้งลูกเอียด
เรียกง่ายเลยนะเป็นขายใหญ่ในพื้นที่
แล้วที่อำเภอปะเหลียนจะรู้จักสองคนนี้
แล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันสุดท้ายเนี่ยมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ

ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ